และสามีของดาราสาวสุดฮอตในบ้านเรานะคะ

นิ้งปณิตาเนี่ยคุณดูสิแต่ละคนหล่อกินกันลง
คิดว่าสามีใครมาออกเทปร่วมกัน
ไม่ใช่อันนี้เป็นการรวมตัวกันเกิดขึ้นเฉพาะกิจ
ไม่ใช่แบบเป็นภาพที่หาดูได้ง่ายนะ

ดูกันให้ชัดห้าหนุ่มที่เห็นในภาพเนี่ย
แล้วแต่เป็นคุณพ่อบ้านและว่าที่คุณพ่อบ้าน

ไม่ว่าจะเป็นเจชนะทิพย์หวานใจเมพิชชนาธิ์

ปีเตอร์แฟนหนุ่มช่างภาพของครีมเปรมซินี

นักแสดงหนุ่มสามีเปิ้ลธัญญาธนัทนะคะ

สามีนักแข่งรถของกระแตสุภักษรค่ะ
นอกจากนี้ยังมีหนุ่มจินธรรมวัฒนะ

ซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจแบบพร้อมหน้า
หกคู่ชู้ชื่นในสคริปต์เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
พร้อมด้วยเหล่าโซ่ทองคล้องใจตัวน้อย

แต่เพราะว่าเป็นปาร์ตี้ happy birthday ของสามสาวเพื่อนซี
ที่เขามีวันคล้ายวันเกิดในช่วงเวลาเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นกระแตเป้ยแล้วก็หนิงนะคะ
งานนี้เหล่าแฟนคลับก็เลยได้ฟินกับโมเมนต์สุดประทับใจ
มิตรภาพอันอบอุ่นเหนียวแน่นนี่แหละค่ะ
จริงกลุ่มนี้เขามีปาร์ตี้กันอยู่ตลอดนะคะ

สาวเป้ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยสามสิบเจ็ดกรัฐแล้ว

คือจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ดูดีทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านเลยก็ว่าได้ นะคะ ถูกคุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้ว คุณจะไม่พลาดชมและ คุณจะไม่ พลาดชม